ให้คนรักคนหลงโดยระบุว่าเป็นตำราเขมรโบราณคุณแล้วก็ทำได้วันพระก็คือวันนี้เป็นวันพระ
หลังเที่ยงคืนเท่านั้นนอกจากนี้เจ้าของโพสต์เนี่ยยังได้บอกวิธีการทำอย่างละเอียดยิบเลยนะ
โดยเริ่มจากนำเลือดของสัตว์เดรฉาน
ผมตกใจไหมผมผิดอีกแล้วเหรอ ยังไม่เอาปุ๊บก็เอาน้ำแดงมาเป็นตัวอย่าง

แต่ความจริงต้องไปใช้เลือดของสัตว์เดราชานเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ราดลงบนข้าวของของที่เราอยากให้รัก
ให้เขารักเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจากนั้นปุ๊บใช้เหล้าขาวเนี่ยราดผสมกับเลือดสัตว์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

สิ่งที่คุณแม่เคยทำในอดีตมันเยอะกว่านี้อีกที่คุณแม่มาทำ
หลังจากนั้นปุ๊บคลิปวิดีโอนั้นถูกเผยแพร่นะเกิดเผยแพร่ออกไปจริง
เลยก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากเลยอะ
หากของเข้าตัวมันจะเป็นอันตรายนะอันนี้เรื่องจริง ฟังหน่อยนะฟังหน่อย
ราดลงบนข้าวของเครื่องใช้ของคนที่เราจะทำคุณใส่ให้รักให้หลงเรานะครับ แต่ว่าจากตัวอย่างจะเป็นน้ำแดงนะ
ทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆ จากนั้นก็นำเหล้าขาวเป็นการเส้นนะครับผม
จะเน้นเป็นของต่ำนะฮะ ราดลงไปให้ผสมกันทั้งสองอย่างนะครับ
ต่อไปจะเป็นการท่องคาถานะครับ โดยการหยดน้ำตาเทียนลงไปและเรียกชื่อของคนที่เราจะทำคุณไสยด้วยสามครั้ง
พร้อมท่องคาถา คาถาจะแปะไว้ให้อยู่ในคอมเมนต์และในโพสต์นะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ วิธีการนี้ทำได้เฉพาะวันพระหลังเที่ยงคืนเท่านั้น
และถ้าเกิดว่าได้สำเร็จตามที่ใจหวังแล้วเนี่ยต้องถวายเหล้าขาวและเลือดทุกวัน
ถ้าเกิดว่าไม่ทำมิเช่นนั้นนะครับผมคุณไสยเนี่ยก็จะมานี้
ถวายใคร ถวายไม่รู้สิ ไม่รู้ใคร บูชาอยู่เนี่ยเทพ ถวายใคร
ถวายใคร เมื่อกี้เขียนว่าเป็นความเชื่อนอกระบบ เป็นเออ
มันเป็นความเชื่อนอกระบบแหละ เออโปรดใช้วิจารณญาณด้วย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเขาจะเชื่อในเรื่องเขาแต่ผม
ไม่เชื่อ ฉันก็ไม่เชื่อ ที่ให้คุณแม่อ่านข่าวเนี่ย
เพราะว่าอยากให้ได้จากคนที่ทำประสบการณ์จริง ฉันเคยไปนะตั๊ก
ตอนนั้นฉันไปติดในแบบอะเนอะ ตอนนั้นคุณไม่ทำอะไร
หมอดูจะให้ฉันฆ่าไก่ฆ่านกนะเธอเนาะฉันวิ่งหนีไงเธอ
ผมอะไม่ทำนะไอ้เรื่องแบบเนี้ยคุณสัย
ผมเชื่อเรื่องเดียวคือเรื่องน้ำมันพลายในในอดีตนะเออ
แต่วันนี้ผมตอนนี้ผมว่ามันไม่มีแล้ว มีไหม มันมี มันมี
แล้วที่พี่หนุ่มพี่มดไปสักลิ้นกับเนรนแอร์นะคะ
มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันอันนั้นมันเมตตา เธอ
จริงเขาบอกว่าคนโดนน้ำมันพายทุกวันนี้อหนุ่มก็เคยเดินอ้วกออกมา
หนุ่มก็เคยเจอมาแล้ว รู้สึกเลยเหรอคะว่า
อ้วกไงเธอ ไอ้ไอ้นั่นมันไม่ใช่น้ำมันพรายอันนั้นเหมือนกับทำทำของทำอะไรใส่
แต่อันนี้คือไปทำเหมือนกับให้คนมารักตรงนี้ก็คือมันมันใช่เหรอ
หนุ่มเคยโดนไหมผมก็ไม่รู้ไงอืมแต่ก็โดนแล้วมันจะรู้สึกไง
คุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ไปทำเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงอันในแบบ
ฉันไม่เชื่อเพราะว่าทำเท่าไหร่กูไม่เห็นจะมีผัวสักทีเลย

ผู้ชายก็จะเริ่มงุนงงแล้วก็ เราเงี้ย ถ้าสมมติทำได้

ณเดชน์เป็นผัวฉันแล้วก็เอาเหล้าขาวเอาเลือดไก่เลือด

อะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งใช่ไหมล่ะอุ้ยณเดชน์

เอาใครทั้งนั้นน่ะ เอาโทรหา
คุณแม่ก็โทรหาเขาเอาเลย พระเอกดวงพญาเย็นนะพระเอกดวงพญาเย็นนะ
คุณแม่เขาเป็นพระเอกนะ คุณแม่จะไปยี้แต่เขาเนี่ยนะพระเอกลงพญาเย็นนะ น้องน้องน้องน้อง อย่าหาทำดีกว่าคุณผู้ชม เนาะ เราว่า อย่าทำเล จริง มันทำไป ก็ไม่สำเร็จหรอก
ไม่จริงหรอกเรื่องอันนี้อันนี้ไม่จริงหรอก
ฉันไม่เชื่อกัญชัย ทำให้ ตายยังไงนะผมก็ ไม่เชื่อ

มีผัวไปนานแล้ว นั่นไง

จำได้ป่ะตอนที่เราแบบวัยรุ่นวัยรุ่นไม่ไม่ ดีดน้ำมันอะจริง เชื่อ

แล้วเราก็จะเห็นอะไรนะคู่ของเราเนี่ย
มาอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยอัน นั้น ก็มี น่า กลัวมาก
มีเมื่อก่อนมันชอบขายรวมเล่มหนังสือไง

กลัวพี่กลัวผีพี่กลัวจะผีมาโผล่อะไรอย่างเงี้ย

ใช่หมายจะพูดอย่างนั้นสิ